แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้ก็ทำให้ทะเลเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ

ตอนนี้ในท้องทะเลจากน้ำที่จากสีครามนะ
สีของทะเลกลายเป็นน้ำสีเขียว

สีเขียวเกิดจากอะไรเรามาหาคำตอบกันนะครับ
นี่แหละคุณดูดีฮะทะเลเป็นสีอะไรเอ่ย
เห็นเขียวมากช่วงที่คลื่นสูง ใช่นะครับ

มีเศษนะเศษซากสีเขียวนี่อยู่ตามชายหาดด้วยนะครับ
ก็ตรงนี้เป็นบริเวณทะเลบางแสนนะครับ
เกิดปรากฏการณ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าขี้ปลาหวาน
ค่ะ หรือว่าแพลงต้อนบูมนะฮะ
ทำให้น้ำทะเลมีสีเขียวคล้ำส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วนะครับ
แล้วก็พบว่าล่าสุดน้ำทะเลมีสีเขียวเข้มมากกว่าเดิมอีกคุณ
กลายเป็นสีเขียวมรกฏนะครับ
ก็หลายคนบอกว่ามันไม่ได้สวยหรอกนะ
คือมันเป็นห่วงน่าเป็นห่วงเรื่องของธรรมชาติ

ตอนนี้ยังไม่พบการตายของปลานะครับ
แต่ก็ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงา
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยกล้ามาพักผ่อนที่ชายหาดบางแสนกันนะครับ
ธรรมดาโอนั่งกินอาหารทะเลใต้ผ้าใบนะ

เตียงผ้าใบใต้ร่มลงไปเล่นน้ำที่นี่สบายนะครับ
ทางด้านของผู้มนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพา
คือนางสาวสวภาสวัสดิพีระ
บอกว่าทางสถาบันได้มีการนำตัวอย่างน้ำมาวิเคราะห์
พบว่ายังไม่รุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมา
เนื่องจากเป็นแพลงต้อนชนิดเรืองแสงสีเขียว
แต่ก็เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำในทะเลเช่นกันนะครับ
เพราะว่ามีการขยายตัวได้เร็วกว่าชนิดอื่น

หากหมดแสงอาทิตย์เมื่อไหร่เขาก็จะแย่งออกซิเจนในน้ำไงคุณ

โดยเฉพาะสัตว์เล็กหน้าดินจะตายเพราะขาดอากาศหายใจ
ก็คาดว่าประมาณสองสัปดาห์นะฮะ
น้ำทะเลที่บางแสนแห่งนี้จะกลับสู่ภาวะปกติ
ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นทุกปีหลังจากฝนตกหนักนะครับ
ส่วนผู้ที่จะลงเล่นน้ำอาจได้รับผลกระทบกับผิวหนังเล็กน้อย
แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่จะเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าเห็นแบบนี้ใครก็ไม่ค่อยจะกล้าลงเล่นน้ำนะฮะ

หากพบปลาที่เพิ่งตายตามชายหาดเนี่ย
ก็ไม่ควรจะนำไปทำอาหารกินเพราะอาจจะทำให้ท้องเสียได้
รอสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะอาทิตย์กว่าทะเลบางแสนจะดีขึ้น
ช่วงนี้ก็อาจจะไปนั่งรับลมรับประทานอาหารกันเฉยนะคะ
อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการลงไปเล่นน้ำ

ถ่ายได้ ก็อาจจะได้มุมใหม่ไงเพราะว่าน้ำเป็นสีเขียว ถ่ายรูป
ได้สีใหม่แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือ

แล้วก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ค่ะ